โยกย้ายข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ เจ็ดพัน นาย
เป็นประเด็นร้อนมาสองสัปดาห์แล้วนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะ ทางด้านผบตรก็เซ็นย้ายเรียบร้อยแล้ว
มีผลบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ สิบหก พฤษภาคม
แล้วก็ย้ำด้วยค่ะว่าการเซ็นคำสั่งนี้
ไม่มีการซื้อขายตำแหน่งหรือว่ามีการแทรกแซงจากทางการเมืองนะคะ
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจระดับสารวัตร
ถึงรองผู้บังคับการวาระประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครั้งที่ แปด ค่ะ
หลังจากที่มีการประชุมมาแล้ว เจ็ด ครั้ง แต่ก็ยังไม่สามารถสรุปได้นะคะ
เนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนในหลายกองบัญชาการ
ที่ยังไม่ลงตัวทำให้เกิดที่ยังไม่ลงตัวให้เกิดความเหมาะสม
โดยทางด้านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ย้ำนะคะ
บอกว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นการประชุมครั้งสุดท้าย
เพื่อออกคำสั่งและให้มีผลในวันที่ สิบหก พฤษภาคม

รวมถึงให้ไปรายงานตัวไม่เกินวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม
ส่วนคำสั่งเซ็นแต่งตั้งไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา
ยังมีผลบังคับใช้เหมือนเดิมนะคะ
โดยการประชุมครั้งนี้ก็เป็นการพิจารณาภาพรวม
ทุกกองบัญชาการทั้งหมด ยี่สิบสาม กองบัญชาการ

ที่แต่ละกองบัญชาการได้เสนอมาก่อนหน้านี้
โดยผู้บัญชาการแต่ละภาคส่วนมีส่วนในการแต่งตั้ง
พร้อมทั้งยืนยันด้วยนะคะว่าไม่มีการซื้อขายตำแหน่งอย่างแน่นอน
ไม่ว่าจะเป็นเด็กฝากจากนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรี

นายกรัฐมนตรีให้อิสระในการทำบัญชีเพียงคนเดียว
เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องมีความชอบทำค่ะ
ที่ผ่านมาเราประชุมกันเจ็ดครั้งแล้ว

และผมก็ยังยืนยันว่าเป็นการประชุมครั้งสุดท้ายแล้ว
หลังจากที่แต่ละกองบัญชาการส่งมาที่กำลังพลนะครับ
ทั้งหมด ยี่สิบสอง กองบัญชาการบวกสำนักงาน
ขึ้นตรงกับผบเป็นหนึ่งนะครับ

ท่านนายกเองนะท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ท่านพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรี

ให้อิสระในการแต่งตั้งนะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะเป็นคนแต่งตั้ง แต่เพียงผู้เดียว
นี่แหละฮะผมจะเป็นคนแต่งตั้งแต่เพียงผู้เดียว
คนสนิทใครก็ ไม่ได้สนนะไม่ได้เกี่ยวข้องนะครับ
เป็นไปตามขั้นตอนแล้วก็เป็นเรื่องของตำแหน่งนะครับ
ค่ะ โดยหลังจากออกคำสั่งทั้งหมด
แล้วก็มีการเดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งใหม่แล้ว
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ระบุนะคะ
ว่าจะมีการเรียกนายตำรวจระดับผู้กำกับการ
และหัวหน้าสถานีทั่วประเทศมาประชุมแนวทางการทำงาน
รวมถึงรับฟังนโยบายเพื่อนำไปปฏิบัติพร้อมกันทั่วประเทศค่ะ